อันนี้ก็เหตุการณ์ซ้ำสองนะคะ
หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดร้อยเอ็ด
พอระเบิดแล้วก็มีไฟลุกไหม้ตามมานะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยมาดับไฟไว้ได้ก่อนที่จะลุกลามบานปลายค่ะ
เรียบร้อย

โอ้โหนาทีสำคัญเลยคุณผู้ชมค่ะหม้อแปลงไฟฟ้ามันระเบิด
แล้วประกายไฟเนี่ยมันพุ่งแตกกระจายอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
เสียงดังสนั่นหวั่นไหว หลังจากนั้นก็มีเพลิงไหม้ที่หม้อแปลงไฟฟ้า
คนที่อยู่แถวนั้นแล้วคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย
ตกใจกันทุกคนนะคะนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
ริมถนนสายเสรภูมิคำโพนสูง
บ้านดงประเสริฐตำบลขวานเมืองอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
กู้ภัยศิลานคร รถดับเพลิงเทศบาลตำบลเสลภูมิ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็เข้ามาตัดกระแสไฟฟ้านะคะ
แล้วก็เอาถังเคมีฉีดดับไฟนะคะ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าระหว่างที่เขาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์

แล้วก็มีเปลวไฟลุกไหม้ที่หม้อแปลงไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ
ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาดับไฟ
เพราะกลัวจะลุกลามไปพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าหม้อแปลงไฟฟ้าได้รับความเสียหายนะคะ
ก็เลยทำให้ไฟฟ้าในหมู่บ้านบ้านดงประเสริฐห้าร้อยหลังคาเรือน

จนตอนนี้ใช้กระแสไฟฟ้าได้ตามปกติแล้วนะคะ
สาเหตุคาดว่ามาจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
เดี๋ยวก็คงต้องไปตรวจสอบเบื้องลึกกันต่อไปค่ะ